ช่วงนี้มาดูที่เรื่องของคนเก็บของได้กันหน่อย
มีคนทำของตกเอาไว้ค่ะเป็นแผงลอตเตอรี่ทั้งแผงเลยครับ ทั้งแผงเลยครับ
ใหญ่อันนั้นเรียกว่าลืมมั้งคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไปทำตกยังไงมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปเจอได้นะฮะที่ประจวบก็เลยเอาไปคืนตำรวจให้
นี่ ไปไปลืมไปตกไปยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้คือแผงลอตเตอรี่นะฮะซึ่งก็จัดเรียงไว้เป็นชุดเนี่ย มาทั้งแผงจริงจริงอะ
ชุดสองใบเรียงเป็นแถวไว้ด้านบนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดชุดด้านล่างหนึ่งร้อยแปดสิบชุดรวมสองร้อยเก้าสิบเจ็ดชุด
หรือประมาณห้าร้อยเก้าสิบสี่ใบมูลค่าเนี่ยก็ประมาณสักสี่หมื่นเจ็ดนะครับ
เป็นทรัพย์สินที่ทางตำรวจภูทรสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขัน
ได้มาจากที่มีคนเก็บได้แล้วก็ประกาศตามหาเจ้าของ
หลังมีพลเมืองดีก็คือนายมนตรีบุญชูเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
เก็บได้ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเพิ่งจำหน่ายไปเพียงหนึ่งชุดเท่านั้น
มนตรีผู้รับเหมาก่อสร้างเขาบอกว่าเห็นแผง
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สองร้อยห้าสิบสี่เยื้องกับทางเข้าหมู่บ้านหนองคางครับ
ก็รีบเอาขึ้นมาแล้วก็ไปให้ตำรวจตรวจสอบตามหาเจ้าของ
เพราะว่าคิดดูแล้วเนี่ยมันเป็นมูลค่าเงินเยอะเหมือนกันนะสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ
รู้สึกสงสารแล้วก็อยากให้เจ้าของเนี่ยรีบกลับมารับกลับไปให้ไปขายให้ทันก่อนหวยจะออก
คำถามคือแล้วทำไมถึงทำตกเอาไว้แบบนี้แล้วไม่รู้ตัวว่ามันตก
ล่าสุดกลุ่มสิงสามร้อยยอดช่วยกันแชร์ข่าวนี้ไปช่วยกันตามหาเจ้าของ
ขณะที่ตำรวจเองก็ส่งภาพนี้ไปตามสถานีตำรวจต่าง
เพื่อเร่งตามหาเจ้าของใครเป็นเจ้าของแผงลอตเตอรี่แผงนี้ โทรศัพท์ไปที่ ศูนย์ สาม
มีพระด้วยนะเออนะฮะใครเป็นเจ้าของก็รีบกลับไปเอาคืนที่ตำรวจเขาแล้วกันนะครับ